อุกอาจที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ
แล้วก็มีกล้องวงจรปิดของหอพักบันทึกภาพไปได้

เขารู้สึกว่าหัวร้อนแล้วก็เกิดคุ้มคลั่งกลางดึกอะค่ะ
เดินถือมีดถือปืนไปที่หน้าเพื่อนข้างห้อง
สุดท้ายค่ะเล็งปืนเข้าไปในห้องเพื่อนก่อนกระหน่ำยิง

ที่บริเวณนาทีเกิดเหตุนะคะ

เขาเนี่ยมีอาการคุ้มคลั่งแล้วก็หัวร้อน
เหมือนไม่พอใจคุณลุงรอปภ.
ลุงรปภวัยหกสิบสองปีซึ่งเป็นเพื่อนที่พักอยู่ในห้องพักใกล้เคียงกัน
ในพื้นที่สภพระสมุทรเจดีนะคะ
เขาก็มีการเดินเดินเดินเดินอยู่ที่หน้าห้องของเพื่อนแบบนี้
ซึ่งเป็นห้องเช่าชั้นสองนะคะ
ในพื้นที่ของพระสมุทรเจดีสมุทรปราการ
ทีนี้คนเจ็บเนี่ยนะคะคือนายวัญชัยพึ่งคล้าม
เขาถูกผู้ก่อเหตุยิงปืนเข้าไปในห้องเขา
จนกระทั่งโดนตัวเขาเองจนได้รับบาดเจ็บแบบนี้นะคะ
โดยที่นายวัญชัยคนเจ็บเขาเล่าให้ฟังแบบนี้
เพราะว่าเขาถูกยิงที่บริเวณหน้าอกขวาหนึ่งนัด
แล้วก็มีแผลฉีกสักประมาณห้าเซนติเมตรก่อน

เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขากลับมาจากทำงาน
ก็นอนพักอยู่ในห้องพักตามปกตินะคะ
ก่อนที่ชายชาวเมียนมาคนนี้นายเมจอเนี่ยนะคะ
เขาจะมีอาการคุ้มคลั่งเดินมาเคาะห้อง
เคาะสิ่งของภายในห้องพักเสียงดัง
คือเขาเคาะสิ่งของเคาะนั่นเคาะนี่ในหอพักในห้องพักตัวเอง
จนกระทั่งรบกวนคนอื่นที่เขาพักผ่อนอยู่อะค่ะ
ตัวคนเจ็บก็เลยตะโกนบอกว่าเอ้ยเบาหน่อยเบาหน่อย
คนจะพักผ่อนจะหลับจะนอนเหนื่อยทำงานเหนื่อยมากแล้ว
สุดท้ายทำให้คนก่อเหตุหรือว่าชายชาวเมียนมาคนนี้
ไม่พอใจว่าโดนติติงตำหนิเรื่องของการเสียงดัง
ก็เลยเดินถือมีดถือปืนไปหน้าห้องพักของคนเจ็บ
ก่อนจะเล็งเข้าไปผ่านกระจกนี่ค่ะ

เล็งเข้าไปในบานเกร็ดแล้วก็กระหน่ำยิงไปสองนัด
ทะลุบานเกล็ดเข้ามาโดนคนเจ็บ

บอกพี่เบาๆหน่อยผมนอน บ้านทุกห้องเขาบอกว่าบอกเนี่ยมันไม่เที่ยวมันเมามันอาละวาด อืม อ๋อเมาแล้วอาละวาดเป็น
บ่อยไหม เป็นหนึ่งนี่ผมอยู่มาครั้งสองแล้ว ที่ผมอยู่นะครั้งสอง เห็นบอกลุงเคยไปเตือนเขาใช่ไหม ผมไม่เคยไปเข้าผมโทร ผมโทรบอกเจ้าของบ้าน อ่าเจ้าของห้องเช่าให้ไปเตือนให้หน่อยแล้วลุงเคยไปเตือนเองไหม ไม่เคย ไม่เคยไม่เคย
นี่คนเจ็บก็ได้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังอะนะคะ
ซึ่งตัวคนก่อเหตุเองเนี่ยพักอยู่ตึกเดียวกันนะแต่เขาอยู่ชั้นหกส่วนห้องของ
คนเจ็บเนี่ยอยู่ชั้นสองแต่สุดท้ายก็เดิน

ผมไม่เคยไปเข้าผมโทร
ปลอกกระสุน เก้า มมตกอยู่ แล้วก็มีหัวกระสุนตกอยู่หนึ่งนัด
ตำรวจก็มีการรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อที่จะดูเส้นทาง

การหลบหนีของคนร้ายเพราะว่าก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ยนาย

หน่อยค่ะ

มีปืนผมก็เลยจากออกไป ตำรวจ ไปดักตำรวจที่ปากซอย เราก็หลบหลบเลย อืมเขา

กี่ครั้งพี่รู้ไหมสองได้ยินได้สอง

ว่าที่ลุงมาเตือนนั่นแหละผมผมก็มาเตือนเขาแล้วผมก็มาเตือนกันแล้วบอกว่า ถ้าเมาอย่างนี้
ไม่ให้อยู่แล้วนะถ้ามาโวยวายอย่างนี้นะผมบอกเขาเขาบอกครับครับครับ เห็น